เรื่องคนไทยในอิสราเอลที่เดินทางกลับมานะครับ

ระลอกที่ห้าแล้วดีใจพี่กลับมาเถอะ

โอ้โหบรรยากาศชื่นมื้นเขาบอกรอบนี้ชื่นมื้น

คนไทยในอิสราเอลสองร้อยสี่สิบสี่คนครับ

ยังมีนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์สามสิบคน

นะครับในเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
น้องเข้าไปนะฮะฝึกงานกัน

นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชพัฒน์สกลนครสองคน

แล้วก็เดินทางกลับมากับเที่ยวบินนี้ด้วย
ทั้งหมดออกเดินทางจากท่ากาศยานเบนกูเรียนนะครับ
โมงยี่สิบของของเมื่อวานนะครับคือ

อิสราเอลเนี่ยมันก็จะยุโรปแล้วล่ะ
ถ้าเตะฟุตบอลเนี่ยเขาก็อยู่ในโซนยุโรป

บินกลับมาฟื๊บนะฮะ
ก็มาถึงประเทศไทยเนี่ยสามทุ่มนะครับ
วันที่ห้ามันย้อนมาก็ยังเป็นวันเดียวกันอยู่ นะครับคุณผู้ชมนะฮะ พอมาถึงสนามบินทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการครับก็เหมือนคนทั่วไปกลับจากต่างประ ครับ
เทศตรวจคนเข้าเมืองรับกระเป๋าสัมภาระนะครับแต่ที่ไม่เหมือนก็คือพวกเขาเนี่ย
หนีภัยสงครามมาก็กลับมารับมอบเงินช่วยเหลือ

เพราะเป็นแรงงานที่ไปทำงานในต่างประเทศนะครับ
ถึงจะออกมาพบปะครอบครัวได้

ทันทีที่นักศึกษาและแรงงานไทยได้เจอครอบครัวนะครับ

ดูบรรยากาศเดี๋ยวค่อยดูบรรยากาศ

เต็มไปด้วยรอยยิ้มแล้วก็ความอบอุ่น
ทีมข่าวได้คุยกับคนนี้ครับ
นายศักดิ์สิทธิ์วิจิตทงชัย
อายุยี่สิบแปดปีคนโคราช

หนึ่งในแรงงานไทยเล่าบอกว่า
เขาทำงานอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ

คนนี้ก็ทำงานห่าง สามสิบ กิโลเมตร โอ้โห

ปืนผาหน้าไม้ยิงกันมันเป็นขีปนาวุธครับ

แคมป์ข้างๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวใครเป็น

ข้างแคมป์ข้างโดนยิงตาย

แคมป์ข้างโดนยิงตายไปเจ็ดแปดคนนะคุณผู้ชม

เนื่องจากอบพยพออกมาได้ก่อนครับ ปลอดภัย

อะ ไปไหนอะคือไม่มาปรากฏตัวดอม ไม่มาปรากฏตัวจะขึ้นเครื่อง อ่าแต่แต่ถ้าสมมุติข่าวสาร เออหายไปไหน อ๋อ ลงทะเบียนแต่ไม่ได้มา

ก็ตามบอกเข้าไปนะสื่อสารเข้าไปบอกว่าถ้าจะกลับมาก็ยินดีนะยังมีเที่ยวบินรออีก
คุณผู้ชมครับสำหรับการเดินทางกลับของคนไทย
เนี่ยนะครับมีกำหนดที่จะเกิดขึ้นอีก

กลับด้วยเที่ยวบิน ที จี แปดเก้าห้าหนึ่ง นะครับอีกสองร้อยแปดสิบคน
ถึงไทยตีสามครึ่งครับคุณผู้ชมญาติใครนะครับถ้าอยาก
จะไปรับนะฮะก็ไปรับกันได้ครับ ค่ะนี่จริงๆนะคน
ลงทะเบียนแสดงความประสงค์อยากกลับประมาณสัก เจ็ดพัน ใช่ไหม
ถ้ากลับมาเฉลี่ยเที่ยวละประมาณสองร้อยคนนี่ก็
สักประมาณ สามสิบห้า เที่ยว ก็เป็นอย่างที่ สามสิบห้า เที่ยว
นายกบอกไว้นั่นแหละค่ะภายใน สามสิบสี่สิบ เที่ยวบินเนี่ย
ภายถึงสิ้นเดือนนี้จะรีบนำคนไทยกลับมาให้ได้มาก
ที่สุดนะคะ เอามีโอกาสมีโอกาสหาเครื่องบินให้ได้หา